สหรัฐอเมริกาแต่อย่างที่บอกติดตามนายกได้ทางโซเชียลอะค่ะโพสต์ตลอดเหมือนกันนะคะ
ภารกิจของนายกต้องบอกว่าคิวแน่นเอียดเลยค่ะ เพราะว่านอกจากต้องร่วมกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ว่าด้วยการดำเนินการสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งนายกก็ได้นำเสนอการพัฒนาที่ยั่งยืน

แล้วก็มีคิวให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยและสื่อนอก

ขณะกำลังนั่งรับประทานอาหารไทย

บอกแค่นี้ก็มีแรงประชุมต่อแล้ว
ก่อนจะขึ้นไปสูดอากาศที่ดาดฟ้าตึกยูเอ็น

อันนี้เป็นข้าวกลางวันที่ ยู เอ็น ครับ
ที่เมืองไทยจะมี ยู เอ็น Global Compact นะครับ

โอ้โหสบายกว่าเยอะเลย พี่ไปข้างในมันอับนะ โทษครับพี่ อ่า

แล้วกะเพราเนื้อพูนจริงด้วยนะ
กลับไปต้องเอาสักจานแล้วมั้งเนี่ยแม่ดูสิ
เพราะมีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า สองพัน คน
ตอนนึงเนี่ยมีการพูดถึงอดีตนายกทักษิณชินวัฒน์บอกว่า
เขาเชื่อว่าอดีตนายกทักษิณช่วยทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้น
เพราะก็เคยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ถ้านายทักษิณได้รับอิสรภาพ
ก็อาจจะต้องมีการขอความเห็นในการบริหารบ้านเมืองจากคุณทักษิณเหมือนกัน
นายกยังให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยหลายเรื่องนะคะ
อย่างข่าวลือเรื่องจะปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
ดรเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน พุทธเนี่ย

โดยบอกว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยเขาไม่เคยมีความคิดนี้
เรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมและผู้ว่าแบงค์ชาติด้วย

ต่างคนต่างก็เคารพซึ่งกันและกัน
ส่วนความกังวลกรณีวีซ่าฟรีที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวจีน
คาซักสถานเข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน

ทำให้นักท่องเที่ยวต้องเข้าแถวรอกันยาวเหยียดเนี่ย
นายกบอกว่าก็กำชับผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
ว่าให้เปิดให้ได้ร้อยห้าสิบกว่าช่องเคยใช้อยู่แค่เจ็ดสิบกว่าช่องก็
เปิดเพิ่ม เข้าไปนายกย้ำเลย ว่าให้ความ สำคัญตั้งแต่ก้าวแรกที่นักท่องเที่ยวมาถึง ประเทศไทยค่ะไม่ได้แค่แบบเฮกับนโยบายที่ออกไปอย่าง เดียว ก็ต้องมี การในในมันท่วม ปัญหาที่ระบาย น้ำเร็ว น่าจะ ได้ได้อยู่นะครับ ความเป็นอยู่ของพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับนี่ค่อยก็กังวลอยู่ ก็มีการกำชับไปแล้วว่าช่องเปิดมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าช่องเคยใช้อยู่เจ็ดสิบกว่าช่องท่านสัญญาว่าจะเปิดเต็มได้ในช่วง
ก็อาจจะมีเริ่มมีเสียงแล้วว่ามันจะเริ่มช้า
ก็เลยกำชับไปว่าขอให้เติมไอ้พวกไอ้เคาน์เตอร์ทั้งหลายเนี่ยให้เต็มที่สุด

ส่วนเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตร ก็ ค่ะ
สถานะก็คือนักโทษชายใช่ไหมกลับเข้ามารับโทษทางคดีต่าง
เมื่อยี่สิบสองสิงหาคมถูกส่งตัวไปสารไปฟังเรื่องโทษที่มีอยู่นะ
แล้วก็ส่งต่อไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อยู่แป๊บเดียวก็ออกไปโรงพยาบาลตำรวจ ค่ะ
เนื่องจากมีอาการป่วยต้องส่งตัวด่วนไปโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ก่อนจะได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยคำถามก็มีมาตลอดว่าเอ๊ะแล้วตกลงคุณทักษิณ ป่วยหนักขนาดไหน
แล้วจะกลับไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อไหร่
เอาง่ายคนอยากรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับมาติดคุกไหม
วันนั้นคุณอุ้งอิงแพทองทานออกมาให้สัมภาษณ์บอกนี่คุณพ่อเพิ่งไปผ่าตัด
คนก็ยิ่งเอ้าผ่าตัดเรื่องอะไรเป็นอะไรยังไงนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะฮะกรมราชธรรมนะครับได้ออกหนังสือนะฮะชี้แจงนะฮะเป็นเอกสารชี้แจง
เกี่ยวกับเหตุผลที่อนุญาตให้คุณทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งมันเกินสามสิบวันที่สามารถขอส่งตัวมาได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะ
ทางกรมรัชธรรมบอกว่าเหตุผลที่อนุญาตก็เนื่องจากการรักษายังไม่สิ้นสุด
เพราะคุณทักษิณได้เข้ารับการผ่าตัดและยังต้องรักษาตัวต่อเนื่องอยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อไป
พร้อมกับระบุด้วยว่าไม่ได้อนุญาตคุณทักษิณเพียงคนเดียวนะ
กรณีแบบนี้เนี่ยอย่างในปีหกหกเนี่ยปีนี้เนี่ยกรมราชธรรมมีสถิติผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำเกินสามสิบวัน
จากเรือนจำแล้วก็ทันทะสถานทั่วประเทศเนี่ยมี๑๔๐กว่ารายนะ
ปกติเขาไม่ให้เกินสามสิบวันใช่ไหมเกินสามสิบวันเนี่ยเพราะความจำเป็นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าราย
ส่วนเฉพาะในเดือนนี้เดือนกันยายนมีอยู่สิบสี่ราย
ที่เสนอมายังกรมรัชธรรม รวมถึงกรณีของนายทักษิณชินวัตรด้วย
ซึ่งกรมรัชธรรมก็ได้ให้ความเห็นชอบตามความเห็นของแพทย์ที่ส่งความเห็นมาตลอด
ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีใครได้รับทราบว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าผ่าตัดนะฮะ
จนคุณอุ้งอิงแพทองทานลูกสาวเนี่ยเปิดเผยในวันนั้นเมื่อวานนะฮะ
วันทำบุญของพักเพื่อไทยนะครับบอกคุณพ่อเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเมื่อสัปดาห์ก่อน
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าผ่าตัดเรื่องอะไรยังไงนะฮะ
วันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณ
จากอธิบดีกรมรัชธรรมเนื่องจากเป็นไปตามพรบกรมรัชธรรม
ที่ให้อธิบดีกรมราชธรรมมีอำนาจอนุญาตให้นักโทษรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมหกสิบวัน
แต่หากเกินหกสิบวันเป็นเก้าสิบวันเป็นอำนาจ ของประหลัดกระทรวงยุติธรรมแล้ว
คือถ้าไม่เกินสามสิบนี่ก็เป็นเรื่องของทางเรือนจำใช่ไหม ระหว่างนี้คุณทักษิณจะเป็นสามสิบถึงหกสิบ ค่ะ
เป็นอำนาจของอธิบดี ถ้าต้อง หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ เป็นปลัดกระทรวง
คุณทวีบอกถ้าคุณทักษิณต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเกินเก้าสิบวันเนี่ยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเมื่อไหร่นี่แหละ
ถึงจะเป็นอำนาจของผม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในการพิจารณา อ่า
ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยก็ต้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องหลักการสิทธิมนุษยชน
และเราเชื่อเรื่องในในกฎหมายเนี่ยเราให้ความสำคัญความเห็นแพทย์
ถ้าแพทย์สั่งยังไงตัวแม้แต่ตัวของผบ.เรือนจำยังยังเข้าไปก้าวก่ายไม่ได้นะ
เคยมีเคสที่ลักษณะคือรักษาในโรงพยาบาลเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วเขา ยังคงต้องรักษาต่อ ยัง
ยังไม่เคยตรวจแต่เท่าที่เจ้าหน้าที่บอกบอกมีนะ
แต่แต่ยังไม่เคยตรวจแม้เป็นคดีชาวบ้านทั่วไป
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยของคุณทักษิณนะฮะ
คุณแพทองทานก็บอกว่าก็ยังกำลังดูดูอยู่เรื่องการขอพักโทษ
แต่มันก็ต้องไปดูกำหนดเงื่อนไขต่างด้วยเดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ